นี่เขาสะสมขยะ เนี่ยจริงๆ นะพอดูด้าน หลังเนี่ยอื้อ ฮือ เฮ้ย
คือน้ำแข็งไม่มีสมาธิโฟกัสว่ามันจะมาอยู่กับ

คุณผู้ชมมันเหม็นมากเพราะอะไร
เพราะว่าน้ำขยะกลิ่นขยะ

แล้วเนี่ยค่ะมันล้นออกมานอกบ้านนะ

โห นี่คือเป็นบ้านที่สะสมขยะ

ไม่ใช่แค่นั้นนะพี่เบิร์ตเห็นต้นไม้เขาใช่ป่ะ

เขาเอาทั้งน้ำและเนื้อหมักชีวภาพ

เคยเห็นแต่น้ำหมักชีวภาพ

ด้วยเหรอ เนื้อด้วย มีหน้าต้นไม้งามซะละเกิน

ใช่แล้วเพื่อนบ้านนี่แหละไม่ไหว
ร้องมาบอกว่าเคยร้องหน่วยงานไปแล้วนะ
สื่อไทยรัฐทีวีช่วยหน่อย
นักข่าวของเราไปที่บ้านหลังนี้ค่ะอยู่ในหมู่บ้าน
ที่อยู่ในตำบลบางเมืองอยู่ที่สมุทรปราการนะ
เพราะว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนจากบ้านหลังนี้นั่นแหละ
นักข่าวก็ไปดูเขาบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ย
ขยะหาทางเข้าไม่เจอจริงคุณผู้ชม
คือขยะมันกองอยู่แบบเต็มบ้านชั้นหนึ่งชั้นสอง
แล้วต้นไม้มันรกไปหมดมันก็ล้ำไปบ้านคนอื่นด้วย
นี่ดูสิเอาจริงทางเข้าอยู่ตรงไหนหาไม่เจอ
แล้วกลิ่นนะ นักข่าวบอกว่าไปยืนอยู่หน้าบ้านอะ
กลิ่นแบบกลิ่นเหมือนกับแบบเหม็นฉี่อะ
ครับ เออมันโชยมาเลยค่ะ

ก็ด้วยแล้วบ้านหลังนี้เจ้าของบ้านคือใครอะ
เป็นผู้ชายอายุสี่สิบปีค่ะอยู่คนเดียว
เขาสะสมขยะไงชอบเก็บขยะมาไว้ที่บ้าน
คือจะออกไปเก็บขยะนะช่วงสายๆ

เพื่อนบ้านบอกว่าผมเนี่ยเดือดร้อนมากนะ
เดือดร้อนมานานและนอกจากกลิ่นของขยะแล้วเนี่ย

บางวันก็วิ่งขึ้นบนลงบันไดตึงตังตึงตัง

เพื่อนที่เขาอยู่ใกล้เนี่ยนอนจะไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
แล้วอย่างหนึ่งนะอันนี้เพื่อนบ้านบอกบอกว่า
เขาเคยใช้น้ำน้ำที่มันเหลืองอะ

แล้วมีแบบมีอื้อด้วยอะ
เอามารดต้นไม้ เจ็ดโมงยี่สิบสามคนกินข้าวเช้า
คุณผู้ชมไม่ต้องนึกภาพไม่ต้องนึกกลิ่นตามนะ
แต่คือเหตุการณ์แบบนี้หน้าบ้านที่มันล้ำมาลกออกมาแบบนี้
เพื่อนบ้านเขาบอกว่าเอาจริงเวลาที่จะขับรถเข้าออกบ้าน

เนี่ยบ้านบ้านหลังไอ้ที่มีประตูสีฟ้าเนี่ยรถจอดข้างในเนี่ย

แล้วก็เลยถามไงว่าแจ้งหน่วยงานหรือยัง
เคยเคยแจ้งเทศบาลเคยแจ้งถึงตำรวจแล้วด้วย
แต่ไม่เห็นมีการแก้ไขสักทีเลยเขาบอกว่าไงรู้ไหม
ก็ทำในบ้านผม กฎหมายมันทำอะไรไม่ได้หรอก
นี่เขาบอกแบบนี้แล้วก่อนหน้านี้นะเพื่อนบ้านบอกว่าเกือบชกกันแล้ว
เพราะว่าจะเข้าไปตัดกิ่งไม้บ้านที่ขยะเขาล้ำมาในบ้านไง
แล้วมันมีเรื่องกองขยะที่ขวางแบบนี้ด้วย
ไทยรัฐทีวีช่วยหน่อยได้ไหมเสนอข่าวหน่อยได้ไหมคุณผู้ชมดูสิ
อันนี้ กิ่งไม้ที่มันรกอยู่เนี่ยค่ะ
ชาวบ้านทั้งซอยเขาบอกว่าเขาเดือดร้อนจากบ้านหลังนี้หลังเดียวเลยนะคะ
แต่เอ๊ะเดี๋ยวต้องให้ทีมข่าวของเราประสานกับหน่วยงานหน่อยแล้วแหละ
ว่าแบบจะมีแนวทางจะช่วยเหลืออะไรยังไงบ้าง

บ้านข้างเนี่ยถ้าเขาเดือด ร้อนจาก กลิ่นที่มารบกวนเนี่ยมันอา เออ
มันมีความผิดด้วยนะคุณผู้ชมตามพรบสาธารณสุขนะ
ที่บอกว่าถ้าเจ้าของอสังหาริมทรัพย์
ทำให้เกิดกลิ่นเสียงหรือว่ามลพิษที่รบกวนค่ะ

ใช่ก็นี่ไงทางเทศบาลต้องมาดูแลมาคุยมาเคลียร์ก่อน
แล้วก็ชี้แจงให้ชายวัยสี่สิบปีเจ้าของบ้านคนนี้รู้นะ

หรือว่าข้าวของที่มันล้ำมาข้างหน้าบ้านเนี่ย

นอกรั้วบ้านตรงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นที่สาธารณะแล้วนะ
คือกรมสุขภาพจิตเคยออกมานะครับให้ข้อมูลบอกว่า
พฤติกรรมของคนที่ชอบสะสมขยะไม่กล้าทิ้งของเนี่ยนะครับ
อยู่ในสภาพแวดล้อมสกปรกอาจเข้าข่ายเป็นโรคจิตเพศ
จิตเพศนะครับโดยผู้ป่วยจะมีอาการประสาทหลอน

บางครั้งก็มีพฤติกรรมไม่ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ
อันนี้เป็นข้อมูลนะครับ ทางด้านสุขภาพ ครับ อืม